คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยดีกว่า
ต้องบอกเลยนะคะว่ายุคนี้สมัยนี้ไม่มูอยู่ได้ไง
บอกเลยว่าโอ้โหเธอเป็นสายมูที่แท้ทรูนะคะ
ล่าสุดเดินทางไปที่วัดจุลามณีไปทำไม
ไปเพื่อแก้บนค่ะหลังจากที่องค์ท้าเวสวรรณประธานพรให้สำเร็จนี่
คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าวัดจุลามณีแห่งนี้เนี่ย
ใครไปขอพรก็สำเร็จลุล่วงสมหวังดั่งใจ
เช่นเดียวกับพี่แคนดี้ของเรานี่แหละ
ที่บอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยนะมาขอพรองค์ท้าเวสวรรณช่วยให้พลังให้กับเธอสักหน่อย
เพราะว่าเธอเนี่ยจะทำธุรกิจใหญ่ที่เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
สรุปผ่านไปไม่นานคุณผู้ชมธุรกิจนี้กลายเป็นรูปเป็นร่าง
ก็เลยถือโอกาสกลับมาแก้บนท่านอีกครั้งค่ะ
โดยได้นี่แหละค่ะยกพานดอกกุหลาบสีแดงสดเก้าพัน
ที่เคยบอกกับท่านเอาไว้ว่าจะนำมากราบไหว้
งานนี้ค่ะคุณแคนดี้เนี่ยได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าโหรู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาไหว้ท่านอีกครั้ง
ถึงแม้จะมาพร้อมกับสายฝนที่มันโปรยปลายก็สู้ไม่ถอย
เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยสำเร็จลุล่วงครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้น
ซึ่งธุรกิจใหญ่ที่ว่าก็เกี่ยวกับที่ดินอิดหินปูนทราย
ช่วยโดนบันดาลให้สำเร็จดั่งใจหมายทีเถอะ
นำดอกไม้นะคะเป็นดอกกุหลาบ
ซึ่งซึ่งก็ ท่านก็ เขาเชื่อว่าท่านโปรดปานอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็มาเป็นก้าวผ่าน

ก็ขอให้วันนี้มาไหว้เพื่อบอกว่าเราสำเร็จแล้ว

ลำดับต่อไปในสิ่งต่อไปที่เราจะทำ
ก็มันเป็นเรื่องใหญ่ก็ขอให้สำเร็จอีกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เจ้าของที่เองเขาก็เชื่อเรื่องเชื่อของปู่เวทเหมือนกัน
ก็เลยมาขอท่านว่าถ้าถ้าเกิดว่าหนูจะทำสำเร็จ
ขอให้ท่านนำทางหน่อยให้ให้หนูให้หนูได้ทำ
แคนดี้เนี่ยนอกจากจะมูองค์ท้าเวสุวรรณแล้ว
จริงพี่แคนดี้เองก็เคารพสัทธานับถือพญานาคด้วยเหมือนกัน
จะเห็นว่าหลังจากที่มูแล้วเนี่ยเฮ้ยประสบความสำเร็จหลายอย่างเลยนะพี่แจ๊

จะทำการใหญ่ก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจหน่อยนะคะ